ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ปล้นบ้านคุณตาคุณยาย

เทศกาลทีลูกหลานมาไหว้ทีเอาทองให้คุณตาคุณยายเก็บไว้ในตู้เซฟ

ที่พูดนี่ไม่ใช่เหตุเกิดเมื่อคืนนะ
เหตุเกิดมาสามเดือนแล้วคดีไม่คืบเลย กล้องวงจรปิดเขา มีตั้งห้าหกตัว เนี่ยฮะ กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายฉกรรจ์หกคนครับ โอ้แล้วนี่กลางวันแสกๆเลยนะ อืม โอ้นี่ ค่ะ
ถุงมือสวมชุดปิดบังใบหน้าแล้วก็นะฮะมีปืนด้วย
ขับรถกระบะมิซูบิชิตอนเดียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เข้าไปที่บ้านของคุณตาคุณยายกลางวันแสกเห็นไหม
ที่เห็นนั่นคืออะไรเหล็กแทงปามพังประตูบ้านอีกคนถี่ประตู
แล้วเข้าไปในห้องนอนไปเอาตู้เซฟออกมาแล้วเข็นหลบหนีไป
เหตุเกิดที่ตะบนบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตู้เซฟไปแล้วเห็นไหมครับนายเฉลียวคงศรีชายอายุเจ็ดสิบหก
กับนางปรานีอายุเจ็ดสิบสามเจ้าของบ้านเล่าบอกว่ารอบๆบ้านลูกหลานติดกล้องวงจรปิดไว้ให้หกตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สองกันยายนนะครับโอ้โหตั้งนานแล้วนะ
ครับหลังจากท่านเนี่ยออกจากออกจากบ้านนะไปที่สวนตอนเช้า
คนร้ายก็เข้ามาตอน สิบเอ็ดโมงก่อเหตุแค่ สี่ นาทีปั๊บได้ตู้เซฟไปเลยมีทองรูปภัณฑ์
สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือรวมยี่สิบหกบาทเงินสดอีกจำนวนนึง
ปืนสองกระบอกแล้วก็ธนบัตรที่ระลึกที่สะสมเอาไว้
รวมมูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีโฉนดที่ดินอยู่ในนั้นด้วย
หลังเกิดเหตุตำรวจไปเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
โดยจะเร่งติดตามคนร้ายให้ตอนนั้นนะที่บอกกำชับบอกว่า
ถ้าใครถามบอกกล้องวงจรปิดเสียนะ จึงเชื่อมาตลอด
แต่ผ่านมาสามเดือนแล้วไม่ไหวแล้วคราวนี้ลูกหลานก็เลยเอาภาพมาเผยแพร่
เพื่อเร่งรัดให้ติดตามคนร้ายส่วนทองคำเนี่ยอย่างที่ผมเล่าครับ
โอกาสสำคัญเทศกาลสำคัญลูกหลานมาถึงมาไหว้มากราบ
เอามาให้คุณตาคุณยายเก็บไว้ในเซฟ
ท่านทำสวนปาล์มน้ำมันทำนาไม่ได้ทำธุรกิจนะ
ขณะนี้อยู่อย่างหวาดระแวงมีถูกขู่ขอเงินใครมาขอนะ
มีถูกขู่ฆ่าด้วยเรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายให้ได้ครับ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
ต้องใช้เวลาตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารและกล้องวงจรปิด

คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้าน

เบื้องต้นจากพฤติการของทั้งหกคนแต่งตัวธรรมธแมงลักษณะ
เตรียมตัวมาอย่างดีแบ่งหน้าที่กันชัดเจน

ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวให้อยู่นะครับ ค่ะ
ก็ท้าทายฝีมือตำรวจสพหัวไซมากทีเดียวนะคะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดชัดมากขนาดนี้
แล้วก็รอยนิ้วมืออีกนะคะ
ก็ฝากติดตามคดีนี้ด้วยนะคะ